กรณีปู่ฤษีตาไฟพิการมาตั้งแต่เกิด
ถูกกล่าวหาว่าล่อลวงสาวอายุ สิบเจ็ด ปี
ไปทำพิธีสะดอกเคราะห์ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการนอนค้างคืนอยู่ด้วยกันในห้อง
ระหว่างปู่ฤษีตาไฟกับผู้หญิงวัยสิบเจ็ด
อยู่ค้างคืนด้วยกันแล้วก็มีเพศสัมพันธ์นะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจเชิญคนใกล้ชิดของพ่อปู่ฤษีตาไฟคนหนึ่ง

คือนายทวีนายทวีนายทวีเทียนทอง
ใช่เป็นคนกลางที่เป็นคนไปชวนเด็กวัย๑๗
ไปบอกกับพ่อแม่ของเด็กแล้วก็นัดฤษีพากันไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ใช่ครับเพื่อไปทำพิธีสะดอกเคราะห์นะ
ตอนนั้นคุณทวีเขาบอกว่าเพื่อไปทำพิธีสะดอกเคราะห์
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
ตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำนายทวีด้วย
เพราะว่าหลังจากที่มีสื่อเสนอไป
ว่านายทวีเทียนทองเป็นคนขับรถไปรับนางสาวบี
อายุ สิบเจ็ด ปีนามสมมุติไปให้นายสุรสิทธิ์พระศักดิ์
หรือว่าพ่อปู่ฤษีตาไฟทำพิธีสะดอกเคราะห์ที่รีสอร์ท
เขาออกมาเปิดเผยออกมาเปิดเผยแล้วก็เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
บอกแบบนี้คุณ บอกว่าเขาเองพาไปจริง
แต่นายสุรสิทธิ์หรือว่าพ่อปู่ฤษีตาไฟเป็นผู้จองรีสอร์ท
แล้วก็นายทวีบอกว่าเรื่องของสภาพร่างกายของนายสุรสิทธิ์
ที่ตัวเขาเองเคยเห็นนั่นน่ะ ไม่เหมือนกับที่นาย ไม่เหมือนกับที่นายสุรสิทธิ์แสดงออกในสื่อ

เพราะว่าในสื่อคือนั่งแป๊บนึงก็ล้มแล้วมือก็จะหงิก
ขาก็จะเบี้ยวหน้าก็จะเบี้ยวเหมือนกันปากเบี้ยวแบบนี้ค่ะ
ครับนี่คือนายทวีที่ออกมาให้ข้อมูลนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านปู่ฤษี
เพื่อสอบถามถึงประเด็นที่มีการนำเสนอ
ปู่ฤษียอมรับแล้วว่าล่วงละเมิดหญิงสาวสิบเจ็ดจริง
เมื่อไปถึงก็พบบรรยากาศในบ้านค่อนข้างเงียบ
ไม่พบตัวปู่ฤษีพบเพียงแม่ของปู่ฤษี
ซึ่งเธอมีปฏิกิริยาแปลกกับผู้สื่อข่าวด้วยนะ
และบอกกับทีมข่าวด้วยสีหน้าที่กังวลใจ
บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะสภาพจิตใจขณะนี้ย่ำแย่ไม่อยากให้ข้อมูลใดเลยนะครับ
ส่วนญาติและผู้นำชุมชนก็เข้ามาบอกกับทีมข่าว
ยืนยันว่าพ่อปู่ฤษียังไม่เคยรับสาภาพกับพนักงานสอบสวนเลย
เรื่องนี้ทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ
รวมถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าปู่ฤษีไม่ได้ป่วยเป็นโปรลิโอจริง

ชาวบ้านบอกว่ายืนยันปู่ฤษีไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ต้องมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลา
ส่วนที่อีกฝ่ายนำข้อมูลมาพูดเป็นเรื่องเป็นราวในวันเกิดเหตุนั้น
เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนำข้อมูลมาจากไหน

เพราะขณะนี้เตรียมหลักฐานไว้ดำเนินการต่อสู้แล้วนะครับ
คือเรื่องนี้มันมีความเห็นเป็นสองฝ่ายนะคุณเนาะ

ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเด็กสิบเจ็ดน่าจะถูกข่มขืนจริง
โดยพ่อปู่ฤษีตาไฟก็ไม่รู้ว่าข่มขืนได้ยังไง
ในเมื่อเป็นพิการโปรลิโอนะครับ
แล้วก็ในขณะที่ชาวบ้านที่เคยใกล้ชิดกับพ่อปู่ฤษีตาไฟเนี่ย
เขาบอกยืนยันจริงว่าพ่อปู่ไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้หรอก
เพราะแค่ตัวเองก็ยังต้องมีคนคอยช่วยเหลือเลยนะครับ
ขณะที่ข้อมูลจากตำรวจสพเมืองศรีสเกต
ระบุว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ก็ได้เรียกตัวของพ่อปู่ฤษีมาสอบปากคำ
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าได้ทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้กับเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีจริง
แต่ให้การปฏิเสธเรื่องของการข่มขืน
และอ้างว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเริ่มก่อน

ทั้งนี้ได้สอบถามกับเจ้าตัวฤษีเรื่องของอวัยวะเพศ
ว่าแข็งตัวหรือว่าใช้การได้หรือเปล่า
ซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกว่ายังใช้การได้ตามปกตินะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำพิธีสะดอกเคราะห์ถึงสี่ครั้ง
ปู่ฤษีอ้างว่าเพราะฝ่ายหญิงมีเคราะหกรรมเยอะฮะ
อันนี้เป็นคำเปิดเผยจากข้อมูลของตำรวจสพเมืองศรีสเกตนะครับ

บอกว่าร่างกายของปู่ฤษีตอนที่มีการสอบสวนนะ
ถ้าเกิดว่าคุยกับเขาแบบคุยกับพ่อปู่แบบสนุกสนาน
ปู่ฤษีก็จะพูดปกติเลยค่ะพูดค่อนข้างดี

แต่คุณจำได้ไหมตอนที่นักข่าวไปสัมภาษณ์
คือจะพูดเป็นคำพูดช้าฟังยาก
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าถูกจี้ถามเมื่อไหร่
จะมีอาการเครียดแบบนี้พูดไม่ค่อยได้
หน้าตาก็จะบิดเบี้ยวมือจะหงิกไปทันที
ทีนี้ตำรวจเขาก็ลองไงไหนลองจับปากกาเขียนหน่อย
ก็เขียนได้แต่ไม่เหมือนคนปกติ

จะไปเขียนศักยันต์ได้ยังไง
เออซึ่งนายทวีเขาก็เคยบอกด้วย

พนักงานสอบสวนของตำรวจสพเมืองศรีสะเกดนะครับ
ก็แจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์และข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
แต่ว่านายสุรสิทธิ์หรือพ่อปู่ฤษีเนี่ยฮะ

เมื่อวานี้ตำรวจก็นัดให้นายทวีเทียนทอง

ทำพิธีสะดอกเคราะห์กับพ่อปู่ฤษีที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

เพราะตัวคุณทวีเองเขาก็อยากเข้าให้ปากคำเหมือนกัน
โดนสังคมโจมตีมาตลอดนะคะ
เมื่อวานนี้บ่ายโมงไปให้ปากคำออกมาอีกทีสองทุ่ม

ลูกสาวไปเรียนก็ถูกเพื่อนถาม

ก็เขาให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
ใช้เวลาสอบปากคำนานกว่าเจ็ดชั่วโมง

บอกว่ารู้จักกับปู่ฤษีมาเกือบสองปี
ตั้งแต่เมื่อครั้งที่บริษัทที่
นายทวีที่เขาเองขับรถสิบล้อ

ทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล

ก็นับถือกันตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา
และหลังจากวันเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
แล้วก็ไปส่งนักเรียนหญิงวัยสิบเจ็ดกลับบ้านช่วงบ่าย
ต่อมาครอบครัวของนักเรียนหญิงวัยสิบเจ็ด
ก็เดินทางมาต่อว่านายทวี
เรื่องที่ลูกสาวถูกปู่ฤษีข่มขืน
และครอบครัวนักเรียนหญิงก็พาไปตรวจร่างกาย
และกลับไปที่บ้านนายทวีอีกครั้งตอนเที่ยงคืน
บอกว่าผลตรวจยืนยันว่าลูกถูกข่มขืนจริง
คือจะแจ้งความเอาเรื่องพ่อปู่ฤษี
แล้วก็จะแจ้งความเอาเรื่องนายทวีด้วย
บอกว่านายทวีเป็นนกต่อตัวล่อตัวชน
ที่พาเด็กหญิงไปให้พ่อปู่กระทำชำราว

เขาตกเป็นจำเลยของสังคมทั้งครอบครัวเลยนะครับ

กับการก่อเหตุของพ่อปู่ฤษี

ว่าจริงแล้วเขาก็เข้าข่ายเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน

ตำรวจก็ไม่ได้มีการตั้งข้อหาเขา
เขาก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่สังคม
จะได้เข้าใจนะครับ เขามาสอบผมในฐานะพยานครับตั้งแต่แรก
มีการแจ้งความผม โอ้ยก็รู้จักมาตั้งแต่ สองปีที่แล้วก็ขาดการติดต่อมาอีกเป็นปีเพิ่งมาติดต่อกันใหม่มาคุยใหม่ตอน ที่
โหเล่นครับ
ไม่รู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยถ้ารู้ผมไม่อันนี้เด็ดขาด ว่าเขาเล่นไลน์เล่นเฟซเนี่ยอันเนี้ย โอ้เล่นครับ เล่นเราต้องยอมรับ
เพราะว่าตรงนี้มันตรวจสอบได้ใช่ไหมล่ะ

เพราะว่านายทวีก็ออกมาให้ข้อมูล

มันก็ขัดกันกับที่ทางญาติฝั่งปู่ฤษี

ปู่ฤษีเนี่ยนะไม่เคยเล่นไลน์ไม่เคยเล่นเฟซบุ๊ก

ใช่ครับแต่สิ่งที่จะเป็นคดีได้ก็คือเรื่องของ
การข่มขืนอนาจารย์หรือเปล่านะ
ตอนนี้รอเรื่องของการตรวจดีเอนเอด้วยนะครับ